กินกันต่อเลยดีกว่ากับน้ำเต้าหู้ไข่ลวกในตำนานที่จังหวัดขอนแก่น
ร้านนี้เขาขายมากว่าห้าสิบปี เหมาะมากเลยเช้าแบบนี้
ใช่แล้วก็ขายมาตั้งแต่ห้าสิบสตางค์นะคุณ
ตอนนี้ไม่ได้ขายห้าสิบตังค์นะแต่ว่ามาตรฐานยังคงคงเดิมนะคะ
แล้วก็รสชาติเข้มข้นค่ะ น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพที่ชาวขอนแก่น
เลือกรับประทานในตอนเช้าก่อนไปทำงานแล้วก็ได้รับความนิยมนี้นะคะ
ต้องนึกถึงร้านน้ำเต้าหู้เฮียเข่งค่ะขายอยู่ที่ภายในตลาดสดเทศบาลหนึ่ง
อำเภอเมืองขอนแก่นขายดิบขายดีอยู่คู่เมืองขอนแก่นมากว่าห้าสิบปี โอ้
นางละออนางละออนี่คือคนนี้นะคะ ตรึงจิตพิษดลนะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้เฮียเข่งบอกว่าสืบทอดกิจการร้านขายน้ำเต้าหู้
มาจากรุ่นคุณพ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ นู่นแหละค่ะ รุ่นคุณชนะไหมคะ เดี๋ยว

พี่ชนะ เรียกพี่ได้ไหม พี่
ไม่มีเงินให้นะ พี่จะพาไปกินน้ำเต้าหู้
พี่ชนะต้องพาไปร้านนี้ มีเต้าหู้ไข่ลวก
นี่ไง กำลัง ตอก ไข่ลง ไปเลยเห็นไหมนี่ นี่นี่เด็ดเด็ดมาก
โอ้โห คุณเคยกินไหมน้ำเต้าหู้ไข่ลวกอะ
น้ำเต้าหู้เคยทานไข่ลวกก็เคยทาน
แต่มาผสมกันแบบนี้ยังไม่เคยนะครับ
คือต้องเป็นสูตรที่นี่ด้วยนะดิฉันว่าถ้าเราทำทานเอง

เพราะมันคือของขาวกับของหวานมารวมกัน
แต่ว่าแม้กลมกล่อมแล้วก็เป็นที่นิยมของลูกค้ามากเลยนะคะ
ขายตั้งแต่ราคา ห้าสิบ สตางค์ตอนนี้อยู่แค่ หก บาทเท่านั้นเองนะ
แต่ว่าคุณภาพก็ยังคงเดิมไม่แพงคุ้มราคานะคะ

นอกจากนี้ก็พร้อมที่จะส่งต่อกิจการให้รุ่นลูกรุ่นหลานด้วย
โดยมีสูตรพิเศษที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นคุณพ่อ
ก็คือต้องลงมือทำเองใช้เครื่องโม่แบบโบราณแบบมือหมุน
แล้วก็ต้องใช้เตาถ่านด้วยนะคุณ ใช้เตาถ่านมันจะหอมใช่ไหมคะ?

อะไรที่มันเป็นสูตรโบราณเนี่ยมันสุดยอด
มันก็ย่อมดีค่ะใช่ค่ะ